เห็ดค่ะเห็ดวันนี้อยากให้คุณผู้ชมดู

สีเหลืองทองอร่ามไปเลยค่ะ

น่าจะเป็นอุดอุดอะไรสักอย่างแหละ
อุดปากคุณไว้ล่ะค่ะ คุณอย่าไปคิดอย่างนั้นสิคะคุณชนะ

มันเละอยู่แล้วล่ะเห็ดอะเออแต่อยากจะบอกอย่างนี้
มันแปลกกว่าเห็ดอื่นที่เราเคยเจอถูกไหม
อย่างมากมันก็เป็นสีน้ำตาล เออสีดำมาแหละอะไป เออจริง
แต่นี่มันเป็นสีเหลืองทองอร่ามงามตา มันก็สีเหลืองดี
สดใสขนาดนี้ชาวบ้านบอกแปลกแล้วแปลกแล้วมาแบบนี้มาอะไรหรือเปล่า
ทั้งหมดทั้งมวลของเห็ดนี้มีทั้งหมดสี่ดอกวัดความกว้างของกอได้ยี่สิบห้าเซนติเมตรนะ
ส่วนความกว้างของดอกที่ใหญ่ที่สุด สิบสาม เซนติเมตร วัดกันแบบนี้เลยนะคะ
แล้วยิ่งเวลามันโดนแสงกระทบอะคุณ เป็นไง
โอ้โหเปล่งประกายระยิบระยับสวยงามสะดุดตา

ชาวบ้านบอกอย่างนี้เลยงั้นต้องจุดทูปเสียงทายหน้าเห็ดตรงนี้แหละ

เอาก็ไม่เป็นไรเขาสะดวกแบบนี้
เขาก็เลยอาจจุดแล้วก็จุดทูปธรรมดาเนี่ยจุดทูปปกติเนี่ยไหว้

กลายเป็นตรงนี้เป็นสารเห็ดไปเลยทีเดียว

ชาวบ้านบอกเหตุเนี่ยมันเกิดที่บริเวณลานหน้าเมนภายในวัดโขดหอยตำบลกระแจอำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรี
ไปหาคนที่เจอเห็ดดีกว่าคนที่เจอคนแรกคือนายพิพบศรีเคลือบค่ะ
นายพิพบบอกทางวัดกำลังปรับพื้นที่บริเวณนี้จะทำเป็นลานจอดรถให้กับคนที่มาทำบุญ

เขาบอกไม่แน่ใจแต่ว่าพยายามสตาร์ทเครื่องอยู่หลาย
ครั้งยังไงก็ไม่ติดสงสัย หัวเทียนบอด
เอ้าโถรออยู่สิ ต้นต้นรถเป็นไร

ไม่ใช่แค่หัวเทียนบอดแล้วไม่ใช่น้ำมันดับน้ำมันหมดด้วย

ไปดูซิว่ามันมีอะไรมาทำให้เครื่องยนต์ดับไหม
พอเดินไปดูใกล้ต้องสะดุดตากับเห็ดกอใหญ่สีทองนี้

แล้วกลับขึ้นไปที่รถอีกครั้งแล้วลองสตาร์ทปรากฏว่า
เครื่องยนต์ติดทำงานต่อได้

เขาก็เลยนำเห็ดสีทองกอนี้ไปใส่พานเก็บไว้ที่วัดนะ
ให้ชาวบ้านมาขอโชคลาภกันตามความเชื่อ
ชาวบ้านหลายคนบอกอ้าวมาแบบนี้ก็ต้องขอโชคลาภกันหน่อย

จะช่วยโดนบันดาลให้มีโชคลาภตามที่หวัง
และชาวบ้านหลายคนก็บอกว่าขอดูทูบเสี่ยงทายก่อนกลับด้วย